ไปดูเหตุการณ์ที่บุรีรำกันหน่อยนะคะผู้ชายอายุห้าสิบแปดโดนตีท้ายครัวค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้กลับมาที่ห้องเช่าเอ๊ะสังเกตประตูห้องเช่า
มีรองเท้าสองคู่เคียงกันคู่หนึ่งเป็นของเมียตัวเอง
อีกคู่หนึ่งเป็นของใครเปิดประตูห้องเช่าเข้าไปนะคะ
ปรากฏว่าเจอเมียตัวเองค่ะนอนกอดอยู่กับเจ้าของห้องเช่าในสภาพเปลือยกาย
ทนไม่ไหวนะคะไปคว้าไม้ไผ่ยาวสักประมาณสองเมตร
ฟาดมาตีเจ้าของห้องเช่าจนกระทั่งเสียชีวิต
ส่วนเมียหลบหนีไปนะคะคนที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นเจ้าของห้องเช่าด้วย
ชื่อว่านายชำนาญใจสำริทอายุห้าสิบเจ็ดปี
ที่สุดแล้วตำรวจสพนดินแดงก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
คือห้องเช่าเนี่ยเขาปลูกติดกันเป็นสักประมาณเจ็ดห้องค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ห้องท้ายสุดนะคะห้องที่เจ็ด
ทีนี้ไปเจอภรรยาของผู้ก่อเหตุชื่อว่านางเอนามสมมุติอายุสี่สิบเจ็ดปี
มีอาชีพเก็บของเก่าขายเป็นคนที่บอกว่า ผัวตัวเองนั่นแหละ
ก็คือนายทองดีแสนสว่างอายุห้าสิบแปดปี เป็นคนก่อเหตุ
ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพักนะคะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
สภาพตอนที่จับกลุ่มคนก่อเหตุได้ก็คือนายทองดีเนี่ยเมาอย่างหนักเลยนะคะ
แต่ก็ยอมรับสารภาพว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนลงมือเอาไม้ตี
นายชำนาญจริง ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่า เราถามว่าก่อนเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้น
ก่อนเกิดเหตุนางเอนามสมมุติอายุสี่สิบเจ็ดปี
ภรรยาของตนเองเนี่ยไปแอบคบหาเชิงชู้สาวกับผู้ตาย
แล้วมานั่งดื่มเหล้าขาวอยู่ในห้องเช่าห้องนี้
หลังจากที่มืนเมาทั้งสองคนก็ถอดเสื้อผ้านอนกอดกันบนเตียงนอน
จู่นายทองดีคนก่อเหตุซึ่งเป็นสามีของนางเอ
เปิดประตูเข้ามาเห็นภาพบาดตาแล้วก็บาดใจด้วยความโมโหค่ะ
นายทองดีคว้าไม้ไผ่ยาวสักประมาณสองเมตรฟาดไปที่ลำตัวของนายชำนาญ
เจ้าของห้องเช่าแบบไม่ได้ยั้งมือเลยนะคะ
สุดท้ายนายชำนาญเสียชีวิตส่วนนางเออาศัยจังหวะชุลมุนวุ่นวาย
หอบเสื้อผ้าหลบหนีออกจากห้องเช่าแล้วไปนอนบ้านเพื่อน
แต่ตอนนั้นอ้างว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเกิดขึ้น นายทองดีผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่า
แค้นนะที่ผู้ตายเนี่ยแอบตีท้ายครัวแอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยามานานแล้ว
ที่ผ่านมาก็แทร่งว่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น
แต่ทั้งคู่ก็ย่ามใจยังทำอีกภรรยาแอบมาหาผู้ตายเป็นประจำ
ครั้งนี้ทนไม่ไหวก็เลยใช้ไม้ไผ่ทุบตีแบบไม่ยั้ง
แล้วก็เดินกลับบ้านไปไม่สนด้วยนะคะว่าตอนตีแล้วเนี่ย
ชำนาญจะตายหรือเปล่าทีนี้เราก็ถามต่อว่า
เอ๊ะก็รู้ทั้งรู้ว่าผู้หญิงเข้าไปปันใจให้ชายอื่น
ตัวเองเนี่ยยังรักไหมแล้วไปฆ่าคนตายแบบนี้
ยังรักผู้หญิงคนนี้ไหมเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุแล้วยังไง
ก็แล้วแต่เขายังรักภรรยาคนนี้อยู่นะคะ
ไม้ไผ่ครับ เอาไปทำอะไรคะไม้ไผ่ ใช้ไม้ไผ่ทำยังไงคะ
ก็ไม่ไผ่ ตีหรอกครับผมยอมรับ แต่ผมตีผมตี
ผมได้ตี แต่ผมแฟนผมไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว
เราถามผู้ชายไปแล้วถามฝั่งผู้หญิงกันบ้าง
นางเอนามสมมุตินั่นแหละคนเดิมคุณผู้ชมภรรยาของผู้ก่อเหตุ
เราถามว่าแอบคบหากับผู้ตายจริงไหมอืม
นางเอยอมรับว่าจริงเพราะอะไรเพราะว่าผู้ตายเป็นคนดี
ที่ผ่านมาผัวตัวเองเนี่ยก็คือนายทองดีคนก่อเหตุเนี่ย
รู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยคบหากับนายชำนาญเจ้าของห้องเช่า
ก็ไม่คิดนะว่าเรื่องแค่นี้ถึงขั้นว่าต้องลงไม้ลงมือฆ่ากันตายเลยอะค่ะ
เป็นแฟนด้วยเป็นเพื่อนด้วย ค่ะ
แต่แกคนขี้หึง มีอะไรพูดกันก็ได้
ไม่ถึงจะฆ่ากันถึงขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ
ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
สุดท้ายกลายเป็นการฆ่ากันตายเลยนะ ค่ะ